ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ ราคาค่าโดยสารขึ้นแค่บาทเดียวจาก

แต่ทีนี้เขาบวกค่าโทเวให้ เพราะว่าของเราไม่ได้ขึ้นเลย
แต่เขาให้ด่านขาไปสองด่าน
ด่านสามสิบบาทก็เจ็ดสิบบาทที่ให้นะสองด่าน

ค่าค่าค่าโดยสารเนี่ยหนึ่งบาท

แล้วอันนี้ขึ้นในรอบกี่ปีอะคะ

เมื่อปีอะไรนะจำไม่ได้แล้วประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว

ก็ผู้โดยสารก็โอเคอยู่นะก็คือเราก็อธิบายเนาะ

คนที่ทำงานเขาก็เข้าใจก็โอเคอยู่นะ